ล้างตาทั้งคู่รองและคู่เอก
ติดตามข้อมูลจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
และทัศนะจากพี่ชัยเสียจันบี้ครับ
นายสมชายเหลื่อมล้ำอายุ ยี่สิบ ปี
ความพร้อมนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลนำมาฝากกันนะครับ
นัดที่สิบแปดคู่เอกเนี่ยไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
ก็เคยแพ้มานะครับได้หนักสองปอนด์
เจอกับกล้องนครบานสกิจรุ่งโรธ
กับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์เป็นมวยใหญ่นะครับ
ซึ่งทั้งคู่นั้นเคยชกกันที่ไทยรัฐมาแล้ว
วันนั้นไข่หวานเล็กชนะน็อกมงคลกกรรมนาศยก๓
ขณะที่กล้องนครบานเอาชนะเพชรวันลบ

สไตล์การชกคล้ายกันเป็นมวยใหญ่
เตะนะครับแล้วก็ปล้ำตีรุนแรง
ส่วนพี่ชายศรีจันบี้นั้นฟันทงไปที่ใครนั้น

ไข่หวานเล็กเป็นมวยเตะเข่ารุนแรงครับ
ส่วนกล้องนครบานเป็นมวยบูฮะ
เตะเข่าปั้มตีรุนแรงมีฮึดตลอด
มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ผมคิดว่ากล้องนครบานจะย้ำชัยอีกครั้งครับ

คู่รองนะครับแสนเหลี่ยมบ้านเจริญศุกร์
ให้กับโชชัยปสุวรรณโชธ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด

คู่นี้ชกกันมาในศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวันที่สิบตุลาคมนะครับ
วันนั้นเป็นแสนเหลี่ยมอาศัยความแพรวเอาชนะไปได้ครั้งนี้
พี่ชัยศรีจันบี้นั้นยังเชื่อในความเก่าของแสนเหลี่ยมครับไปฟังกันครับ

แสนเหลี่ยมนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดี
ลูกหักนี่เขาเก่งฮะลูกหักเขาเก่งครับ
เคยชกกันแล้วชนะมาแล้วชนะโชชัยมาแล้ว
คู่นี้คือครั้งแรกจะประกบกันที่ไทยรัฐทีวีนี่
คือแบบว่าโชชัยนี่ป่วยกับท่าน

คู่นี้อาจจะมาล้างตาให้หายคาใจ
แต่ผมยังไงก็ดูไปที่แสนเหลี่ยมครับ
จะดูความเก่าและเล่เหลี่ยมเขาดีกว่าครับ
ขณะที่คู่เปิดหัวนะครับแดนบุรพาเล็ก
สิทธิพันธ์อ้วนเจอกับเด่นชุมพรมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะครับ
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์แล้วก็คู่ที่สองเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
ติดตามความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐได้ครับ